Event. ไปกันเลยดีกว่านะครับ
เรามาทำความรู้จักกับนักชกในมุมน้ำเงินกัน คนนี้

สินชกมาแล้ว หกสิบสอง ไฟต์
ชนะ สี่สิบ ไฟต์เสมอ หนึ่ง ไฟต์และแพ้

ของบลูคอร์เนอร์จากกาลสินโปรวินส์ Province และเขาเป็น
และ๒ record 42 wins 21 losses and 1 draw.
Put your hand together and welcome กิตติชัยสอ.
รจลิน เรามาทำความรู้จักกับนักชกใน

คนนี้ชกมาแล้ว หกสิบสอง ไฟต์ชนะ สี่สิบสอง ไฟต์เสมอ ห้า ไฟต์และ
แพ้ สิบห้า ไฟต์ครับ Fighting of the red corner from Rayong Province and his.
๓คู่ที่ผ่านมานั้นการันตีถึงความสนุกดูดเดือดที่แฟนมวยนั้นสัมผัสได้ครับ
Put your hand together and welcome ยอดปราบศึก ชอสังประ
ไทย เดินทางมาถึง
คู่ที่ สี่ ของรายการหรือว่ารองคู่เอกของรายการครับแต่ สาม
คู่ที่ผ่านมานั้นการันตีถึงความสนุกดูเดือดที่แฟนมวยนั้นสัมผัสได้ครับ
ไม่ว่าจะเป็นผู้ชมในสนามหรือว่าผู้ชมที่ชม
อยู่ทางบ้านครับต้องขอบคุณทั้งหัวหน้าคณะและก็นักมวยนะครับแล้วก็
ทีมงานคู่ที่สี่ของรายการครับยอดปราบศึกชอสังประภัยครับจะเจอกับ
กิติชัยสรจริน คู่นี้เจอกันในพิกัดหกสิบ
กิโลกรัมครับ ทางด้านกิติชัยสรจรินครับนายกิติแจ่มสุวรรณจาก

ซุปเปอร์เบียร์สวัชระยิมครับที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
ส่วนทางด้านยอดปรับศึกชอสังประภัยครับ
นายวัชรพลนินไทยครับ
จากบ้านฉางจังหวัดระยอง ยี่สิบสอง ปี
ล่าสุดเสมอกับรัตพลเกียรติพลทิพย์ครับ
โอ้เป็นการเสมอที่สนุกดูเดือดเลยครับ
ต้องบอกว่านี่คือป๋าเชียนครับ สังประภัย
คุณวิเชียนสังประภัยนะครับ
นานจะเห็นมาถอดมงคลให้กับนักมวยในค่ายครับ
ภาษีเสื้อชอสังประภัย

แน่นอนครับมาด้วยตัวเองต้องมีของดีนะครับ
พระสีเสื้อชอสังประภัยนี่มีแต่ให้การสนับสนุนอย่างเดียว

ต้องบอกว่าหลายๆคนสับสนมีวอสังประภัยกับชอสังประภัย

ผู้การแต้มครับส่วนชอสังประภัยนี่ของพี่ชาย
แน่นอนครับพี่น้องแล้วก็เครือเดียวกันครับ

ชอบมวยรักมวยแล้วก็สนับสนุนวงการมวยเหมือนกันครับ

แล้วก็หันมาเล่นการเมืองแล้วครับ

ยอดปรับศึกนี่เป็นพี่ชาย
ชายของชนะศึกนะครับในขณะที่ทางฝั่งของ
กิติชัยนั้นก็เป็น พี่ชายของยอดขุนพลเหมือนกัน ครับถีบด้วยซ้ายกรรมการ
คินคำศรีครับเตือนทั้งคู่ครับให้ออกอาวุธมากกว่านี้ครับ
จะเล่นงานฐานล่างครับเจอแข้งขวาส่วน

เจอทีม อาวุธพันกันเลยครับคู่นี้
ถีบซ้ายนำเข้าไปครับกิติชัย

ขยับหลวมเข้ามาเจอแข้งขวาพยายามจะตบด้วยฮุกซ้ายครับ
ดูครับจังหวะชิงจังหวะเขาทำกันอยู่ครับ

โอ้ยขยับปุ๊บโดนเลยครับ

กิติชัยรอออกอาวุธอยู่ครับ
ยอดขวัญศึก หมดยกที่หนึ่ง

มาที่มนตรีสตูดิโอกันอีกครั้งครับ

ห้านาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็ชุดใหญ่ครับของเราครับจะเจอกับ
แล้วก็มีข่าวดีนะครับ ขอเชิญร่วมทอดกฐินสามัคคีณวัดไผ่โรงวัว หลวงพ่อขอมนะครับ
อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี วัตถุประสงค์เพื่อสมทุสมทบทุนบูรณะปรับปรุงภูมิทัศน์สมเด็จพุทธโคดมนะครับ
ในวันที่ สิบหก ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาเก้าวินาทีนะครับ
มี ท่านประธานที่ปรึกษาคุณนวัดดอนเจริญสุขบริษัทแม็กมวยไทยจำกัดเป็นประธานในการจัดกฐิน สามัคคีในครั้งนี้ครับ
แต่ดูบนเวทีครับงานแห่งความสนุกความมันอยู่ตรงนี้ครับ

กิติชัยพยายามจะขยับเข้ามายอดปรับศึกก็ไม่หนีครับ
ส่วนด้วยแข้งขวาโอ้โหพยายามจะต่อยมันหนึ่งสอง
จังหวะของยอดปรับศึกดูครับ
เป็นนักมวยที่สร้างจังหวะให้กับตัวเองได้ดีสายตาดี
กิติชัยก็คืนโอ้ยดูครับดึงไม่พ้นครับ
ฮุกซ้ายของทางด้านกิติชัยและเดินลุยต่อเลยครับ
พลาดนิดเดียวนี่เกือบไปแล้วครับ

ยอดปรับศึกแม่ เอาละครับ

ฟันด้วยศอกซ้ายปักด้วยศอกซ้ายสวนกันเลยครับแม่
ชกจากบ้านฉางระยองครับทางด้าน
ยอดปรับศึกโอ้โหดูครับลำตัวสลับใบหน้า

ฮุกซ้าย ปักด้วยศอกคืน

โอ้ยศอกขวาศอกซ้ายของยอดปรับศึกมาแล้วครับ

กิติชัยพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเหมือนกัน

ว่าค่ายมวยสรจรินครับ
นี่เป็นยอดปราบศึกครับที่ควงศอกเข้าใส่กิติชัยในช่วงนี้ครับ
กิติชัยเอาคืนปักศอกซ้ายสวนล็อกใน

ชัยตั้งต้นตั้งหลักตัวเองได้แล้วครับ

สิทธิชัยโอ้พยายามจะเบียดเลยครับ
หมดยกครับพักกันแป๊บเดียวเท่านั้นครับ
เราพาท่านผู้ชมกลับมาติดตามความมันกันต่อครับ

จังหวะถีบซ้ายกิติชัยคืนด้วยแข้งขวาเกี่ยวได้จิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับ
และนี่ครับจังหวะดึงไม่พ้นครับ เจอฮุกซ้ายครับ
สู้ครับฟันเขาก่อนครับทางด้านยอดปราบศึก
พยายามจะบวกด้วยศอกซ้ายศอกขวาครับพอกิติชัยแกตั้งหลักตั้งตัวได้ครับ
ไล่เลยครับ ต่อยหมัดฟันศอกครับตอนนี้แตกไปแล้วสองแผลครับทางด้านยอดปราบศึก
ปกติใบหน้านี่ไม่ค่อยถูกศอกเท่าไหร่ครับ ไม่ค่อยแตกครับ ครับ
ผ่านไปแล้วสองยกครับ
นี่ครับเมื่อสักครู่นี้น้องชายครับชนะศึกขึ้นไปเป็นพี่เลี้ยงให้
โอ้ต้องบอกว่าได้เลือดได้แผลแล้วนะครับ

ชัยพยายามจะเบียดเข้ามายอดปรับศึกหาจัง

สองโอ้แกกล้าต่อยจริง ๆ ครับ
นักลงทุนเลยครับทางด้านกิติชัย
เดี๋ยวดูครับลงทุนจะเกิดผลไหม
โอ้โหมาแล้วแข้งขวาของยอดปรับศึกเจอหมัด

ยอดปรับศึกล็อกแล้วพยายามจะเด้งด้วยเข่าขวา
ครบเครื่องครับยอดปรับศึกแต่เดี๋ยวดูครับ ลูกตื้อครับของทางด้านพี่ชายเกียร์รถคืนด้วยหมัดหนึ่งสอง
ด้วยศอกขวาเลยครับยอดปรับศึก โอ้โห จังหวะของยอดปรับศึกนั้นต้องบอกว่าเป็นมวยที่สร้างจังหวะได้ดีครับ

มาครับเสียบเข่าคืนเสียบซ้าย
แล้วตั้งคาครับทางด้านยอดปรับศึก
ใช้ลูกเก๋ากระดูกประสบการณ์แล้วครับ

แล้วคืนด้วยแข้งขวาโอ้แล้วจังหวะแก
เตะขวานี่แกต่อยขวาเลยครับทำลายจังหวะของกิติชัย
พยายามไล่ทางด้านกิติชัยเข้ามุมครับแล้วตีไป
ยอดปรับศึกครับถอยอย่างเดียวไม่ได้ครับ

โอ้โหเอาละครับกิติชัย

แล้วเจอเหลี่ยมของยอดปรับศึก

เข้าในแทงขวา

พยายามจะเปิดแผลของทางด้า

ท้าชนชวนแรกครับคนละดอกคนละทีแขนเบียดมา

หักศอกขวาโอ้ได้เลือดด้วยกันทั้งคู่เลยครับเอาละครับกิติ

วางแข้งขวาโอ้สวยงามครับดอกนี้
หมดยกครับ
ท่านผู้ชมกลับมาติดตามความมันความระทึกใจกันต่อครับ
ที่ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ของเราครับ
นี่ครับต้องบอกว่าตอนนี้แตกไปแล้วทั้งคู่ครับ

ทางด้านยอดปราบศึกนี้แตกก่อนครับ
ในช่วงปลายยกที่ สอง และยกที่ สาม นี่ทางด้านกิติชัยมาพลาดแตกบ้างครับ
ดูครับจังหวะสาดแข้งขวาครับของยอดปรับศึก
กิติชัยพยายามจะชวนทะเลาะครับลูกตื้อเท่านั้นครับของทางด้านกิติชัย
ปักด้วยศอกซ้ายครับ ปักอีกทีหลุดครับ
แตกค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกันครับบริเวณใต้ตา

ลุยต่อครับแข้งขวาของยอดปรับศึกเจอฮุกซ้ายเอ้า โอ้ย
โดนแล้วครับโอ้โหฮุกซ้ายของกิติชัย

วา ล็อกในครับนี่ครับอาศัยลูกขยันลูก
ทะลูกเบียดครับ
บียดเข้ามาตบด้วยฮุกซ้าย โอ้ดูครับ

พยายามปักด้วยศอกโอ้ยเจอแข้งขวาของยอดปรับศึก มาครับฟันด้วยศอกหลุดฟันด้วยศอกซ้ายคืนปักด้วยศอกบวกกันเลยครับ โอ้โหจังหวะ
ขวาสลับ โอ้ดูครับ ยัง
คู่ขี้สูสีอยู่ครับ เข่าลอย
ยอดปรับศึกก็ไม่หนีพยายามจะเน้นที่ศอกขวา
ดึงนิดนึงแล้วคืนด้วยเข่า มาครับแม่มีแผ่วเหมือนกันครับทางด้านกิติชัย โอ้โหเข่า
ศอกครับแทงเข่าซ้ายแสนคืนแทงซ้ายเลยครับ เอาเลยครับวงในกระตุกมาแทงโอ้ย โอ้ยโดนเลยครับ โอ้โหโอ้มาเป็นชุดเลยครับ
เสียนับเลยครับทางด้านกิติชัยสรจรินครับ
โอ้เจอเข่าในครับของทางด้านยอดปรับศึกครับ
มาแทนลูกพัก มาครับ ลุยต่อล้วงลำตัว
ปักซ้ายฮุกขวายอดศึกขย้ำเลยครับ
โอ ย แทงซ้าย้ แทงซ้ายอีกทีโอ้ยนับที่สองครับ
โอ้มาเป็นชุดเลยครับ โอ้ทำมาได้ดีๆแล้วครับทางด้าน
กิติชัยสรจรินครับแต่มาพลาดโดนสองนับครับ
โดนหลังจากนี้ไม่ได้อีกแล้วครับเอ้าตัวอ่อนเข่าลอย
ยุติเลยครับ โอ้โหช็อตครับ
เหลือเชื่อครับ โอ้แล้วเป็นทางด้าน อืม
ยอดปรับศึกชอสังประภัยครับ
เอาใจลูกพี่ครับ

กิติชัยสรจรินไปได้ครับ ดูครับ

แทงซ้ายเสียบขวา
แล้วดูครับเกาะมากระตุกแทงอีกทีครับ

แล้วมีบาทาลูกพัก

โอ้ดูครับวันนี้ต้องบอกว่าเด็ดขาดครับ
สถานการณ์นี้จ้องจะพลิกกันไปพลิกกันมาอยู่แล้วครับ

ปิดฉากครับไปในยกที่สี่ไปบนเวทีครับ

รางวัลของเราจะแตกหรือเปล่า
นิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวยดู
มวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร

คุณผู้ชมครับคู่เอกยังรอท่านผู้ชมอยู่